มาต่อที่คู่รักค่ะคุณเป๊กเปมนัดนะคะแล้วก็คุณนิวนพัดศรนั่นเอง
บอกเลยคู่นี้เขารักกันเวอร์นะคะแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีเบบีสักทีแฟนบอกเลยลุ้นใจจะขาดจ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่แฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะ
ทั้งคู่เองก็เฝ้ารอค่ะอยากมีเบบีกับเขาสักทีเหมือนกัน
ล่าสุดคุณผู้ชมคุณเป๊กเนี่ยก็เลยถามสักหน่อยนะคะ
เราเจอกันเนี่ยแพลนการปั๊มทายาทเป็นยังไงบ้างนะ
เจ้าตัวก็บอกว่าก็ดูปรึกษาทุกหมอเลยพี่พลอย
ไม่ว่าจะเป็นหมอดู หมอสูติก็มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ปรึกษานะคะหมดเลย
โดยเฉพาะหมอดูที่บอกว่าถ้าจะมีลูกนะลูกเนี่ยเกิดในปีขาน
ดวงดีจะหนุนนำมากเลยปีขานก็คือปีหน้าแล้วนะ
งานนี้ค่ะนักข่าวก็เลยขอแซวต่อเลยว่า
แบบนี้เราต้องเดินหน้าปั๊มตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่า
สงสัยจะเป็นคืนนี้เลยหรือเปล่าเลยจะได้ทันคลอดไง
ใช่หนุ่มเป๊กค่ะถึงก็ยกมือไหว้
ลาเลยจ้ะลากลับไปแล้วจะขอไปปฏิบัติภารกิจก่อนทันทีจ้า

งั้นกลับเลยแล้วกันครับ ยัง

ก็ plan ไว้คำว่า plan ก็ plan มาหลายปีแล้ว
ผมก็อยากจะรอเล่าข่าวดีเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่รู้เหมือนกันครับที่ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แต่ว่าไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็คือแข็งแรงทั้งคู่ทั้งนิวทั้งเป๊ก

ใช่ อาจจะมีปัญหาที่เราสองคนนี่แหละอาจจะไม่ค่อยมีเวลา คุยกันสักเท่าไหร่
แล้ว เออถือเคสอะไรเงี้ย ยังไม่บอกอะ แบบยังไม่บอก เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่ โอ้โห

บอกเลยนะฝ่ายชายเนี่ยพร้อมเต็มที่เตรียมปั๊มทายาท

แต่เอาจริงนะเรื่องของเรื่องแบบนี้คือสุขภาพเนี่ยแข็งแรงโอเคมันดีแล้ว
แต่ว่ามันมีเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นเรื่องการนับวันไข่ตก
เออนะก็ดูละเอียดแล้วกันก็เป็นกำลังใจทั้งคู่นะคะ